แน่นอนครับสถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้ที่แยกราชประสงค์ถูกจับตามองทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับทั้งประชาชนทั่วไปที่เกาะติดสถานการณ์อยู่
เมื่อวานนี้มีการแบ่งนะครับเวทีย่อยเป็นห้าเวทีนะครับอยู่แถวๆนั้นมีการสลับกันขึ้นปราศัยแบบไร้แกนนำแล้ววันนี้ฮะวันนี้เขาจะนัดชุมนุมกันอีกนะครับจะเป็นการเดินจากแยกสามย่านไปที่สถานทูตเยอรมนีไปประมวค่ะลเหตุการณ์เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ กลุ่มราษฎรนะครับนำโดยนายจตุพัฒน์
บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินก็เดินทางมาชุมนุมนะครับที่แยกราชประสงค์ตามนัดหมายเพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีหลังพ้นเส้นตายสามวันที่ยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกแต่ท่านยืนยันว่าไม่ออกโดยมีมวลชนมาจับจองพื้นที่บริเวณฟุตบาทตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงหน้าศูนย์การค้า

ไม่มีครับ พี่ไผ่ก่อนที่พี่จะมาเขาบอกว่าห้าโมงเนี่ยอยากให้ตอนนี้เหลือสองนาทีเขาบอกห้าโมงตำรวจมาอ่านประกาศบอกว่าอยากให้มีการยุติพี่มองว่าไงครับ
ขยายความม็อบออร์แกนิคที่ไผ่ดาวดินพูดนิดหนึ่งนะคะ
คำว่าออร์แกนิกเนี่ยคือเป็นสิ่งมีชีวิตแปลว่าไปได้ทุกที่ลื่นไหลนะคะ
คือจะบอกลักษณะของการชุมนุมครั้งนี้คือ
ไม่มีแก่นำไม่มีเวทีที่ชัดเจนสามารถที่จะยืดหยุ่นได้
คือเห็นเป็นกิจจัดลักษณะความยืดหยุ่นของการเคลื่อนตัวจะน้อยกว่านะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับภัยดาวดินเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ตอบคำถามไปเนี่ยบอกว่า
คือจริงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมีพันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่ง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานลุมพินีเนี่ย
ก่อนหน้านี้เข้ามาในพื้นที่การชุมนุมแล้วก็มีการอ่านประกาศ
ยกเลิกการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนื่องจากตรงจุดเนี้ย
ไม่ได้มีการแจ้งขออนุญาตใช้พื้นที่ในการชุมนุม
ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพศสองพันห้า
เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ขออนุญาตการชุมนุมในที่สาธารณะตรงนี้
ก็ถือว่าผิดกฎหมายไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
แล้วก็ผู้กำกับสนลุมพินีเนี่ยขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เลิกการชุมนุมภายในห้าโมงเย็น
ถามว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาเลิกไหมไม่เลิกค่ะ
การชุมนุมยังคงดำเนินต่อไปนะคะจนกระทั่งเวลาสิบแปดนาฬิกา

กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือ
พร้อมกับชูสามนิ้วและตะโกนขับไล่
พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกไปแบบนี้พร้อมกันนะคะ
เวลาค่อยไหลไปเรื่อยจนกระทั่งหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ยังคงมีมวลชนทยอยเดินทางมาสมทบอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จุดอื่นไหลมารวมตัวกันตรงจุดนี้แหละ
พอกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ทำให้เรื่องของการสื่อสารอาจจะลำบาก
เขาก็เลยมีการแบ่งเวทีย่อยในจุดนี้แบ่งเป็นห้าจุดด้วยกันนะคะ
จุดแรกก็คือแยกราชประสงค์เวทีหลัก
ทรโขงแล้วก็เครื่องเสียงขนาดเล็กในการที่จะสื่อสารกับกลุ่มผู้ชุมนุม
เวทีที่เยื้องศูนย์การค้าเกษรพลาซ่านะคะ
ใต้สะพานลอยคนข้ามถนนหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
เยื้องศูนย์การค้าเกษรพลาซ่า
ตรงจุดนี้ไฮไลท์อยู่ที่มีการเปิดเพลงสร้างสีสัน
แล้วก็มีแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส
หรือว่านายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์เดินทางมาทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
หลังจากที่สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
คือนักข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับแอมมี่
มี่ยอมรับนะคะว่า หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ
แกนนำหลายคนรวมไปถึงภัยดาวดิน
ก็ต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงที่มีการชุมนุมแบบออร์แกนิค
แบบที่เมื่อสักครู่ที่ฉันอธิบายไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ดีใจที่เห็นกลุ่มต่างออกมาร่วมชุมนุมเพื่อกดดันรัฐบาล
ยืนยันบอกว่าจะร่วมต่อสู้จนกว่าจะบรรลุข้อเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
แต่ผมว่า อ่ามันจะเป็นออร์แกนิกที่มีการ organize แบบหลวมๆครับผม

ส่วนยกระดับเนี่ยมันเป็นเพดานในแง่ของการชุมนุมแล้วก็เพดานทางการพูด
ครับตอนนี้ก็คือหลายๆกลุ่มก็คือออกมาก็พยายามที่จะทำงานร่วมกันอยู่
แล้วก็ใครที่เป็นตัวประสานก็จับมานั่งคุยเพื่อให้ปักธงเดียวกันไปสู่ชัยชนะเดียวกัน
การชุมนุมก็ดำเนินไปจนถึงเวลาประมาณสามทุ่มยี่สิบนาทีครับ
ก็คือวันนี้ห้าโมงเย็นที่บริเวณแยกสามย่าน
พร้อมกับบอกว่าจะเดินขบวนไปที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทย

ซึ่งภาพรวมของการชุมนุมเมื่อวานก็ถือไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี
ไม่ได้มีเหตุการณ์ประทะกันหรือว่าเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
ส่วนความเคลื่อนไหวของไผ่ดาวดินในการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อวานนี้นะครับ
ตลอดเวลาที่ไผ่ดาวดินเนี่ยเดินทางไปถึงเนี่ยแล้วก็ไปปราศัยกับผู้ชุมนุมหลายจุดเนี่ย
ก็จะมีกลุ่มอาชีวะปกป้องประชาชนทำหน้าที่เป็นกาดอาสาดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
คุ้มกันกันตลอดรวมไปถึงดูแลให้กับผู้ชุมนุมทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้ก็เมื่อวานนักข่าวก็ต้องประจำหลายจุดนะ
ติดตามเหตุการณ์เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่แวบตอนแรกเห็นไหมครับว่า
ไม่ได้มีการใช้เครื่องขยายเสียงมีแต่โทรโขง
แต่เห็นไหมครับแว๊บเมื่อสักครู่มีรถกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถเครื่องเสียงเข้ามา
เป็นประเด็นซะแล้วล่ะครับเพราะว่าตำรวจนั้น
เตรียมที่จะออกหมายเรียกเจ้าของรถคันดังกล่าวมาดำเนินคดี
นี่แหละฮะคันนี้ แหละครับ เอาเข้ามายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นี่ นี่นี่
พันตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งท่านผู้กำกับการสนลุมพินีเปิดเผยนะครับว่า
เมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับขณะที่ตำรวจจราจรสนลุมพินีเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณแยกชิดลม
ก็เจอกับรถกระบะสีขาวป้ายแดงทะเบียน สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ดัดแปลงติดเครื่องขยายเสียงครับขับเข้ามาบริเวณดังกล่าว
ตำรวจจึงขอให้หยุดนะครับเพื่อตรวจค้นและดำเนินคดี
แต่หลังจากนั้นไม่นานครับมีมวลชน
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มอาชีวะกว่าสองร้อยคนเข้ามาล้อมตำรวจจราจร
ซึ่งมีประมาณสิบนายอยู่ขณะนั้นตำรวจจึงเกรงว่าจะเกิดการปะทะกัน
ต้องปล่อยครับรถคันดังกล่าวเข้าไปยังจุดชุมนุมแยกราชประสงค์
ซึ่งหลังจากยุติการชุมนุมนะครับนักเรียนอาชีวะกลุ่มใหญ่ก็พากันเดินแถว
มาพร้อมกับรถเครื่องเสียงไปตามถนนราชดำริโดยมีการคล้องแขนกันคุ้มกันรถ
ว่างั้นเถอะให้รถเนี่ยขึ้นทางด่วนไปนะครับ
แต่หลังจากนั้นนะครับตำรวจจะรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกเจ้าของรถมาดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าการชุมนุมนี้ที่ตำรวจเอาหนังสือมายื่นให้เนี่ย
ก็คือไม่ได้มีการขออนุญาตการชุมนุมตามกฎหมายการชุมนุมในที่สาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปค่ะ
ใช้พื้นที่ไม่ได้แล้วก็ยังใช้เครื่องขยายเสียงไม่ได้ด้วย
การที่เข้ามาแบบนี้ก็ตำรวจเขาจะดำเนินคดีนะ